วงการนี้เห็นบอกว่าคัมแบ็คมาแล้วแล้วก็มีซิงเกิลล่าสุดด้วยนะคะ
กับชื่อเพลงที่มีชื่อว่าให้โอกาสฉันนั่นเองค่ะ
หลายคนสงสัยเหมือนกันนะคะว่าซิงเกิลนี้มันโยงใยกับรักครั้งเก่าของพี่หนุ่มสอนรามหรือเปล่า
แล้วกับรักครั้งใหม่พี่นิโคเคยบอกว่าเข็ด
พอแล้วจริงหรือเปล่าไปฟังความในใจทั้งหมดของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ทำ เอ็ม วี กว่าจะถ่ายโปสเตอร์กว่าจะอะไรคือมันมันมันก่อนอะ ค่ะก่อนเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น มีมีคนก็มีนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เข้าใจได้โยงได้

ตอนนี้คืองานเยอะ
ค่ะเยอะมากไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีลูกมีครอบครัว
แล้วก็แบบก็ทำงานไป

ก็ว่าไปนะคุณให้โอกาสชั้นของพี่นิโคลเนี่ยห้าแสนเจ็ดเข้าไปแล้ว
ปล่อยมาไม่กี่วันเองก็ถือว่าถือว่าเป็นการ comeback กลับมาที่ กระแสดีนะนะคะ
แต่ว่าอย่ายอมแพ้กับเรื่องความรักค่ะพี่นิโค
สองคนเป็นกำลังใจให้นะคะว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งแหละนะ
ที่มีคนคอยดูแลข้างเรานะคะ